เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ดิฉันว่าน่าจะเจอปัญหาแบบนี้บนท้องถนนกันหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าถึงสามจุดด้วยกันที่มีการพูดถึงบังโคลนของรถบรรทุกที่มันใหญ่จนบังวิสัยทัศน์
ทำให้รถคันที่ตามมาเนี่ยเขาไม่รู้ว่ารถคันข้างหน้าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือจะเบรกค่ะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคือรถบรรทุกเวลาอยู่บนถนนก็เป็นพี่ใหญ่อยู่แล้วแล้วบางโคลนใหญ่ขนาดนี้รถคันที่ขับตามมาเนี่ย
เดาใจไม่ถูกอะค่ะ คืออันนี้กลัวรถคันหลังเปื้อนหรือไงฮะหรือติดใหญ่ขนาดนี้
แต่รถคันหลังเขาก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้นะคะเขาอยากจะเห็นไฟสัญญาณท้ายรถซึ่งตรงนี้มันสำคัญมากมากกว่านะคะ
เพราะว่าจะได้รู้ว่าจะเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวาหรือเบรกซึ่งมันมีผลมากกับการขับตามมามีผลกับความปลอดภัยมากๆ
คนที่ขับตามเนี่ยค่ะก็ปวดหัวไปตามๆกัน อันนี้คือคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่มีคนไปโพสต์ในกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถนี่แหละ
เป็นรถบรรทุกพ่วงสองคันขับซิ่งอยู่เลนขวาบนถนนที่จังหวัดนครนายก คนที่ขับตามก็เครียดเลยทีเดียวแล้วก็ตั้งคำถามบอกว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
มันบังวิสัยทัศน์การมองเห็นของรถคันอื่นแล้วมันก็สุ่มเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุค่ะอันนี้เพจหนึ่งนะคะส่วนอีกเพจหนึ่งก็โพสต์เหตุการณ์ทำนองนี้เหมือนกันค่ะ
รถบรรทุกเหมือนกัน แล้วคุณผู้ชมก็ดูบังโครน ดูบังโคลนสิคะ

ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นแฟชั่นของรถบรรทุกหรือเปล่าแต่ถ้าอย่างนี้ผิดกฎหมายหรือไม่
นะคะเพราะเนี่ยเจออีกแล้วนะคะบังโคลนใหญ่อันนี้อยู่ที่สุวินทวงศ์หนองจอกกรุงเทพค่ะ
คนคอมเมนต์ก็พูดเหมือนกันเลยทำนองเดียวกันอ้าวตำรวจไม่จับเหรอเห็นแบบนี้เต็มถนนเลยนะคะ
เอามาดูอีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลก็คือรถบรรทุกดินหกล้อ
แล้ว กองนูนสูงท่วมหลังรถบรรทุกไม่พอนะคะ ยังติดบังโคลนขนาดใหญ่ด้วยล้ำออกมานอกรถ
อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะคือมันมันมันมันเกินไปกว่าครึ่งเลนของอีกฝั่งหนึ่ง
คันหลังจะแซงก็ไม่กล้าแซงแล้วก็เสี่ยงกับคนที่สัญจรไปมาด้วยนะคะ
งิ้วด่วนที่สกลนครล่าสุดคุณผู้ชมคะมีคนร้องเรียนไปที่สำนักงานขนส่งสกลนครแล้ว
ก็มีการร่วมกันกับตำรวจสภเมืองสกลนครไปตรวจสอบเจอแล้วคุณผู้ชมเจอคนขับแล้ว
เจ้าของรถบรรทุกคันนี้นะคะก็เรียกมาเปรียบเทียบปรับในกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ให้ถอดบังโครนออกค่ะเอารถไปตรวจสภาพนะคะเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ
นอกจากนี้เขาบอกตรวจสอบพบรถบรรทุกที่มีการทำผิดในลักษณะเดียวกันอีกสามคัน
ก็ออกใบสั่งแล้วก็ให้เอารถไปแก้ภายในวันศุกร์นี้จะได้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปนะคะ
สรุปว่าไม่ได้นะคะ รถติดแบบนี้นี่คนที่อยู่บนท้องถนนร้องเรียนมาหลายคนในหลายเพจเลย
เพราะฉะนั้นพี่ๆที่ขับรถบรรทุกก็ขอความกรุณาช่วยเอาออกแล้วทำให้ถูกต้องด้วยนะคะจะได้ปลอดภัยค่ะ ครับ